ใครที่นอนดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาเพราะรอเชียร์แอนชิลียกมือขึ้น

คือไม่ไหวแต่มีคนไหวค่ะ
เพราะอยากจะเชียร์เธออยากจะอยากจะได้มงสาม
หลายคนเนี่ยคือเขามีชื่อชุดนะคะมาแล้ว
ชุดนางคาด ได้รับแรงบันดาลใจจากมวยคาดเชือกของไทยนั่นเอง
หลายคนบอกโดนใจโดนใจแฟนนางงามบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเท่
ปกติเราจะชมว่าสวยหุ่นดี
แต่อันนี้แบบดูมามาดแบบเท่เลยอะ
ชิลีเขาเป็นนักกีฬาอยู่ด้วยนะคะ
โดยเฉพาะตอนที่แอนชิลีพูดแนะนำตัวว่ามาจากประเทศไทย
ชาวบอกว่าช็อตนี้ได้ใจได้ใจแม่นะคะ
ชาวเน็ตหลายคนคอมเมนต์เลยบอกว่าน้องแอร์นี่แหละฉายแววมีความมั่นใจสวยสดใส
โอ้โหบอกอย่างนั้นเลยนะเดี๋ยวบอกโมงสามมาแน่นอน
แม้จะมีบางกลุ่มเสียงแตกมองนะคะบอกว่า
คือลักษณะ โดยเฉพาะชุดราตรีสีทองที่แอนชิลีใส่เธอบอกว่า
ดูเจ้าเนื้อไปนิดนึงนะ ไม่ได้เป็นลักษณะของสายนางงามมาดูว่าชุดไหนดีหรือไม่ดีนะ ค่ะ ค่ะ
มาเป็นลักษณะถอดไพ่ยิปซีค่ะ เอาว่ายังไงบ้างคะ อ๋อ ขนาดไหนอะไรยังไงเขาจิ้ม ต่อให้ทำไม่ดีขนาดไหนอะไรยังไงเขาจิ้มไว้แล้ว แล้วเตรียมตัวเซอร์ไพรส์สำหรับนางงามจากประเทศไทยแลนด์ได้เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีลาง
ก็ขอให้มันเป็นข่าวดีสำหรับไทยแลนด์
เขาแบบฟันถึงขนาดว่าอาจจะติด top three เลยนะ
ติดตามติดตาม เช้าวันจันทร์นะคะโดยประมาณนะคะ ใช่ว่าอย่างนี้นะ
ประมาณเจ็ดโมงของเช้าวันจันทร์ตื่นเช้าสักหน่อย

ให้คว้ามงที่สามได้ค่ะ
ก็คือเรื่องของรูปร่างต้องมั่นใจในรูปร่างตัวเอง
ไม่ใช่แค่ว่าจะต้องมีไซส์แค่แบบผอมเท่านั้นถึงจะสวย
ไม่ได้มีขีดจำกัดว่าเธอใส่ชุดนี้ได้ใส่ชุดไม่ได้
ชอบชุดไหนก็ใส่ชุดนั้นเธอว่า

จะเป็นข่าวดีของพี่น้องชาวไทยหรือเปล่าในช่วงนี้นะคะ